รองท้องด้วยไข่ต้มกันไปแล้วขึ้นเชียงใหม่ไปแล้ว
ลงใต้กันบ้างคุณผู้ชมค่ะไปที่จังหวัดสุราธานีกันหน่อย
เอาใจสายหวานอย่างดิฉันกันนิดนึง
สำหรับใครที่ชอบทานขนมปังปิ้งเนี่ย
ขนมปังปิ้งธรรมดามันก็อาจจะแบบเออน่าเบื่อแล้ว
แต่ว่าคราวนี้ที่เรานำมาเสนอเป็นขนมปังปิ้งเตาถ่านไส้ทะลักเลยค่ะ
ขอดู โอ้โหดูกันไปน้ำลายไหลแน่นอนบอกเลย
นี่คือขนมปังปิ้งเตาถ่านสไตล์โบราณนะคะ
ปิ้งกันสดใหม่หอมฟุ้งบนเตาร้อนแบบนี้
เป็นเมนูขายดีของร้านลุงเสือขนมปังปิ้งเตาทานโบราณค่ะ
ซึ่งขายอยู่ที่บริเวณถนนราชบำรุงตลาดริมน้ำเทศบาลเมืองท่าข้าม
อำเภอพุนพินจังหวัดสุราธานีนั่นเอง

ใช่ครับ

โหคุณส่งมานี่คิดไม่ทันเลย

มาดูกันสูตรนี้ไม่ได้ได้มาจากไหน
เป็นการที่คือเจ้าของร้านเนี่ยตอนแรกก็ทำงานประจำปก
ติเลยนะคะแต่ว่าคุณพ่อเนี่ยเปิดร้านขายสเต็ก
เธอก็เลยมีแนวคิดที่อยากจะทำขนมปังปิ้งขายดู
แล้วก็มีการพัฒนาสูตรมาเรื่อยทดลองทำให้คุณพ่อทานด้วย
จนอร่อยรสชาติลงตัวพร้อมขายแล้ว
แล้วตอนนี้ก็ขายมาได้ประมาณหนึ่งเดือน
ได้รับการตอบรับจากลูกค้าดีมากจริง

เล่นทางสื่อออนไลน์อย่างเงี้ยก็เห็นที่ที่กรุงเทพอะเขามี
ที่เยาวราชเขาจะมีแบบเอาขนมปังไปปิ้งแล้วก็มาใส่ไส้ใช่ไหมคะทีนี้เราอยาก
ทำอะไรที่แบบคือทางฝั่งทางใต้มันไม่มีไงเรื่องสุราช
ไม่มีด้วยไงก็เลยแบบอยากทำอะไรที่มันแปลกๆเพื่ออะไรแล้วก็แบบหาของแปลกแล้วมันอร่อยด้วยก็เลยมาลองทำ
เองที่บ้านก่อน ก็เลยลองทำเอามาใส่ไส้แล้วเอามาปิ้งให้แหวก
แนวเขาดูว่ามันจะอร่อยกว่าไหมแล้วมันจะพิเศษกว่าตรง

กับเตาแก๊สใช่ไหมกับเตาไฟฟ้าสองเตานั้นไม่หอมแน่นอนเลยแต่เตาเนี้ยมัน หอม อันนี้เราเราแตกต่างจากคนอื่นยังไงคะใช้ตรงนี้ หอมถึงไอของถ่านมันขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็รสชาติขนมปัง มันรสชาติที่เราแตกต่างจากคนอื่นยังไงคะรสชาติขนมอร่อยแน่นอน กรอบ
กรอบนุ่มกรอบนอกนุ่มในหอมไอเตาถ่าน
แล้วก็ไส้นี่คือหวานมันแน่นอน
กรอบนอกนุ่มในหอมไอเตาถ่าน
ใช่แล้วแล้วไส้นี่แบบแน่นเลยทะลักเลยไม่มีห่วงไส้นะคะ
สำหรับไส้ของขนมปังปิ้งร้านนี้เขาก็มีให้เลือกเยอะมาก
ประมาณยี่สิบไส้ได้คุณ ยี่สิบไส้เลยนะครับ
ถูกต้องเลือกกันไปเลยนี่ก็เป็นหมูหยองนะคะแล้วก็

ใช่พวกเนี่ยสังขยาโอ้แน่นมาก
มาดูกันราคาขายลูกนึงไม่แพงค่ะ สิบห้า บาทเท่านั้น
โดยลูกค้าสามารถตักไส้ได้เองตามใจชอบด้วย

อันนี้เป็นแยมสตอเบอรี่ราดนมข้น

น่ากินมากจริงคุณผู้ชมค่ะมาดูกัน
นอกจากนี้ภายในร้านยังมีการขายสเต็ก
แล้วก็มีมาม่าหม้อไฟทะเลด้วยสลัดปูอัดก็มานะคะ
แล้วก็เครื่องดื่มต่างก็มีค่ะ
โดยร้านนะคะจะเปิดบริการทุกวันคุณผู้ชม
ตั้งแต่ห้าโมงเย็นไปจนถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ
ใครอยู่ใกล้นะคะแวะไปลองลิ้มชิมรสทานกันดูได้นะคะ
มีทั้งอาหารคาวทานอาหารคาวเสร็จแล้ว
ทานขนมปังต่อเครื่องดื่มต่อได้รับรอง
อิ่มยาวถึงพรุ่งนี้เช้าเลยค่ะ
ครบถ้วนนะครับอาหารขาวหวานร้านนี้
ใครเคยไปลองทานไลน์มาพูดคุยกับเราหน่อย

อร่อยขนาดไหนและที่สำคัญน้องใบตองฝากหน่อยไหม
ฝากฝากสามชิ้นค่ะเอา

สังขยาแล้วก็แยมสตอเบอรี่
ที่ฝากสามชิ้นไม่ได้มาแบ่งเราสามคนด้วย

ที่ฝากก็ไม่ได้ฝากซื้อคือให้เอามาฝาก

ว่าจะมาถึงมันก็ไม่อร่อยแล้วเดี๋ยวมีโอกาสไปสุราชแล้วกันเนอะ